งานทำบุญร้อยวันของน้องน้ำตาลเนี่ยนะ
คุณผู้ชมญาติเขาก็มาทำบุญกันใช่ไหม
แต่ทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่ของน้ำตาล
นั่นใช่พี่ของน้ำตาลจริงหรือเปล่า
โอ้โห จังหวะนี้เลยอะ
แล้วเขาเชื่อว่านั่นน่ะพี่สาวน้ำตาล

สิ่งที่อยู่ในร่างพี่สาวน้ำตาล

นี่ไงคะญาติญาติเข้าไปแบบนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานทำบุญครบร้อยวันการจากไปของน้องน้ำตาล
แล้วพี่สาวมีอาการเหมือนกับโดนแฝงร่าง

ได้รับอนุญาตให้กลับมาเหมือนกับมาชั่วคราวมาเจอญาติ
ญาติก็มากอดร้องห่มร้องไห้น้ำตาล
เป็นยังไงสบายดีไหมต่อหน้าพระที่กำลังสวดอยู่เลยค่ะ
หลังจากนั้นก็พามานั่งกันที่โซฟาคุยกันอีกทีนึง
แล้วก็ คนเชื่อว่าน้ำตาในร่างพี่สาว บอกบอกว่าไม่อยากจากไป

แต่ไปที่นั่นก็ไม่รู้จักใครแล้วก็ขอกอดญาติพี่น้องค่ะ

ไปอยู่นี่ ข้าไม่อยากไปเลย ข้ารู้ว่าที่นู่นมันสบายแต่ข้าไม่อยากไปอะข้าไม่รู้จักใคร
ข้าไม่รู้จักใครบนสวรรค์

อยู่บนสวรรค์ดีแล้ว หนูก็อยู่บนสวรรค์ดีแล้วลูก ไม่อยากไปหนูรู้อะ
โอ้โหนี่แหละ

ใช่ค่ะแล้วสิ่งที่

สวรรค์เขาไม่รู้จักใครเนี่ยค่ะ
เจ้าของคลิปบอกนะบอกว่ามีกัน
อยู่แค่สองคนพี่สาวกับ
น้ำตาลน้ำตาลเป็นที่รัก
ของทุกคนแล้วน้ำตาลเสียชีวิตด้วย

ทำบุญครบร้อยวันน่ะนะคะ
ก็ตามใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ